มาดูข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงวันนี้ดีกว่าค่ะ

เป็นภาพสำคัญของวงการบันเทิงภาพหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ
กับการปรากฏตัวนะคะของคุณพิงกี้สาวิกา
หลังจากที่ได้รับอิสรภาพมาเดือนกว่าค่ะ
ต้องบอกว่ากองทัพนักข่าวเนี่ยค่ะไปรอเก็บภาพตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
กี้สาวิกาตามภาพที่เห็นสวยไหมเธอ
พิงกี้ตัดสินใจคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง
ด้วยการรับแสดงภาพยนตร์นะคะเรื่องกุมาร
ซึ่งได้มีการจัดพิธีบวงสวงไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะและแน่นอนค่ะนี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของสาว
เมื่อเช้านี้สวยมากจริงสวยไม่เปลี่ยนนะคะครั้งนี้มาในลุคใหม่ผมสั้น
สีผมสีบรอนค่ะเห็นว่าเพิ่งทำมาใหม่นะคะเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
บอกว่าตัวเองรู้สึกปกติมากคุ้นชินกับบรรยากาศงานบวงสวง
และพี่สื่อมวลชนเป็นอย่างดี มีพี่หลายคนไปทักทายนะคะทำแบบมินิฮง mini heart ให้ด้วยนะคะ
มีแซวพี่น้องสื่อมวลชนบันเทิงด้วยนะคะเห็นแล้วก็แบบว่าเออหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะนะคะ
เริ่มจากการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะมีงานอื่นๆนะคะ
มาให้ได้แสดงฝีมือให้แฟนได้หายคิดถึงแน่นอนค่ะ
ส่วนที่หลายคนอาจจะมองว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของเธอเนี่ย
คือมันเจอเธอเจออะไรมาบ้างมีมุมมองแบบไหนค่ะ
เรียนรู้อีกมุมที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
และทำให้เข้าใจว่าชะตาชีวิตอาจจะตกแต่งให้เธอเนี่ย
ต้องเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันและเธอก็มีกำลังใจที่ดี
ที่จะสู้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองตามขั้นตอนของกฎหมาย
คือจริงพิงกี้บอกว่าหนูขายมานานแล้วพี่

แล้วจริงแล้วเป็นบ้านหลังเก่าของคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งตอนนี้นะคะทางทนายก็พยายามยื่นความจำนงต่อสาร
เพื่อขอปล่อยตัวเป็นการชั่วคราวด้วยค่ะ
กำไรอีเอ็มก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตให้ความสนใจค่ะ
กำไรอีเอ็มนะคะมีข้อมูลที่เข้าใจผิดกันอยู่นิดนึงค่ะ
ทางทนายนะคะชี้แจงว่าเป็นการขออนุญาตให้ถอดชั่วคราว
ในกรณีของการถ่ายทำงานในวงการบันเทิง

เมื่อเสร็จภารกิจต่างนะคะก็กลับมาใส่เหมือนเดิม
อย่างเช่นออกไปจับจ่ายใช้สอยข้างนอก

ถอดแค่เฉพาะตอนถ่ายละครเท่านั้นนะคะ

เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมของเธอก็ส่วนหนึ่งนะคะ

จากนี้ไปก็น่าจะได้เห็นผลงานของพิงกี้มากขึ้นนะ
ทั้งในโซเชียลทั้งในหน้าจอเองด้วยเหมือนกัน